เพียงเกตครับเป็นรุ่นพี่คุณชูวิทย์ที่โรงเรียนเทพศิริน

คุณอดีศรเนี่ยถ้าจำกันได้ย้อนกลับไปในการโหวตนายกรอบแรก
นี่คือคนแรกที่เปรียบเทียบว่าเพื่อไทยกับก้าวไกล
ข้าวต้มมัดที่ต้องมัดแน่นด้วยกันรัดด้วยตอกใช่ไหมครับ
คุณอดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
ก็เปิดเผยกรณีของคุณทักษิณที่จะเดินทางกลับไทยสิบสิงหาบอกว่า
คือแค่ได้ยินข่าวจากคุณอุ้งอิ๊งเจ้าตัวบอกดีใจมากแล้ว
หลายครั้งที่คุณทักษิณจะกลับไทยแต่ก็ไม่ได้กลับสักที
หาเสียงครั้งไหนก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาคุณทักษิณกลับบ้านในที่สุด
ท่านก็กลับมาเองถือเป็นการเสริมกำลังใจครับ
คุณอดิศรบอกแบบนี้นะฮะเพราะมองว่าคุณทักษิณเนี่ย
เป็นสัญลักษณ์ของผู้นำทางจิตวิญญาณ เป็นขวัญกำลังใจ
ก็คิดว่าคุณทักษิณกลับมาแล้วจะได้นำประสบการณ์ที่ได้เดินทาง
พบเจอคนต่างทั่วโลกมาให้คำปรึกษากับทุกส่วน
ไม่ใช่แค่เฉพาะพรรคเพื่อไทย แล้วเจ้าตัวก็บอกด้วยครับว่า
ยินดีต้อนรับหลังจากที่ ห่างหายเดินทางไประหกระเหินเกือบ ยี่สิบ ปี
จนตอนนี้กลายเป็นคนสูงวัยคนหนึ่งที่อายุก็เจ็ดสิบสี่แล้ว
อยากจะกลับคืนสู่สามัญอยากจะอุ้มหลานแบบคนธรรมดาทั่วไป
คุณอดิศรเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ย คงไม่กลับเข้าสู่เส้นทางการเมืองอีกแล้ว
อันนี้เป็นความเชื่อของคุณอดิศรเพียงเกตนะครับ ค่ะ
นอกจากนี้ ฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์ด้วยครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีที่เมื่อวานนี้ตอบกับสื่อ
บอกว่าก็ให้รอดูแล้วกันว่าอดีตนายกทักษิณเนี่ย
เขาจะกลับมาจริงหรือเปล่าเพราะหลายครั้งเป็นข่าวแล้วก็ไม่ได้กลับ
คุณอดิศรยืนยันว่าครั้งนี้หากพลเอกประยุทธ์ว่าง
เชิญท่านไปรับอดีตนายกทักษิณที่สนามบินด้วยนะครับ
ชวนพลเอกประยุทธ์ไปรับอดีตนายกทักษิณที่สนามบินครับ

โอ้โหเป็นคนกลางส่งเทียบเชิญแบบนี้เลยนะฮะ

ก็ให้ดำเนินการกันไปเพราะทุกคนก็อยู่ใต้กฎหมายฉบับเดียวกันครับ
เห็นใจท่านเกือบยี่สิบปีนะ จนหลานหลาย
พลเอกประยุทธ์เขาก็บอกว่าให้รอดูว่ากลับมาจริงหรือเปล่า
ปรึกษาวันวันหนึ่งคนไปเยี่ยมก็ไม่มีเวลาทำอะไรแล้ว ก็คงจะตีกอล์ฟกันบ้าง ครับ พลเอกประยุทธ์เขาก็บอกว่าให้รอดูว่ากลับมาจริงหรือเปล่าเพราะว่าท่านก็พูดหลายรอบแล้วว่าก็ไม่เห็นกลับมาสักที
ก็แบบผมพูดนี่แหละแต่ว่าคราวนี้ยืนยันยืนยันเอง

เพราะว่าก็เพราะว่าเป็นเตรียมทหารด้วยกันเนี่ยนะครับ นักข่าวถามต่อว่าภาพการเมืองของประเทศล่ะจะเปลี่ยนไปไหมคุณอดิศรว่ายังไง เจ้าตัวบอกว่าคงไม่เปลี่ยนหรอก พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเสนอชื่อ
คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีก็ชัดเจนมานานแล้วนะ

ก็คือจัดวางคนให้ถูกหน้าที่ตรงความสามารถตรงตามเวลาที่เหมาะสม
ส่วนการจัดตั้งรัฐบาลชัดเจนหรือยัง
คุณอดิษรบอกผมก็ยังไม่ทราบ
แต่ยืนยันว่าพักเพื่อไทยมีมิตรมีเพื่อนอยู่ทุกที่
ประเทศต้องเดินหน้าฝ่าวิกฤตไปให้ได้
เพราะถ้าหากให้รัฐบาลรักษาการอยู่ต่ออีกสิบเดือนเนี่ย

จำเป็นต้องมีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มในการบริหารรับไม้ต่อ
ส่วนกรณีที่อดีตนายกทักษิณพูดว่าจะให้ลูกสาวคือคุณแพทองธารดูแลพรรค
และให้คุณเศรษฐาไปอยู่ที่ธรรมเนียบ
อันนี้เป็นการพูดติดตลกเพราะความจริงเนี่ยคุณอดิศรบอกว่า
ก็ไปด้วยกันก็เป็นเงากันอยู่แล้ว
สุดท้ายครับอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือสิ่งที่ฝากถึงรุ่นน้อง
ก็คือคุณชูวิทย์เพราะว่าเป็นรุ่นน้องที่เทพศิรินทร์
คุณอดิศรบอกว่าที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉเรื่องคุณทักษิณดิวลับกลับไทย
เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเนี่ยอันนี้ก็ไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์นะ
แต่มีประโยคคำคมทิ้งท้ายเอาไว้บอกว่า คือถ้าเปิดก็เปิดให้ดี
ถ้าเปิดตามอำเภอใจเปิดตามใบสั่งมันก็มีทั้งเท็จทั้งจริง
ฝากไปถึงรุ่นน้องเทพศิรินพูดให้ชนะอยู่ที่พวก
สะดวกอยู่ที่เงินเจริญอยู่ที่นาย
จุดจุดจุดหายอยู่ที่ปากฝากไว้แบบนี้ครับ ค่ะ